คุณผู้ชมครับเรื่องราวของคุณตาซาเล้งที่ถูกวัยรุ่นชื่อว่านายจอร์จ
ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ศพของคุณตาชาปนกิจไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ
เรื่องของเงินเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมแล้วก็เงินที่ได้รับบริจาคจากประชาชนนั้น
ก็อยู่ที่ภรรยาของคุณตารวมแล้วก็ล้านกว่าบาท
แต่ล่าสุดมีกรณีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อลูกชายคนโตของคุณตา
ออกมาเปิดเผยว่าน้องสาวที่ดูแลแม่ไม่ยอมดูแลแม่
นำซ้ำยังขโมยเงินทองจากคุณแม่ไปด้วย
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
คลิปเหตุการณ์นายจอร์จหนุ่มอารมณ์ร้อนกระโดดเตะนายจรูญมีพันธ์
คุณตาซาเล้งวัย แปดสิบเอ็ด ปี เพียงเพราะไม่พอใจที่ถูกซาเล้ง
เฉียวรถจักรยานยนต์ล้มในซอยชานเมืองสองย่านดินแดง
เหตุการณ์สะเทือนใจนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
ผู้คนในสังคมออนไลน์ต่างระดมช่วยเหลือผ่านเพจเฟซบุ๊กชื่อดัง
มอบเงินให้ครอบครัวกว่าหนึ่งล้านบาท แต่คุณตาซาเล้งเสียชีวิตลงเมื่อปลายเดือนมีนาคม
ให้ยายฉลวยจริตเอกวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีภรรยาคู่ทุกคู่ยาก
ต้องอาศัยอยู่กับลูกสาวเพียงสองคนที่บ้านหลังใหม่
ในอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก เมษายน
กระทรวงยุติธรรมได้มอบเงินเยียวยาให้ครอบครัวยายฉลวยอีก หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
แต่จากนั้นกลับพบความไม่ชอบมาพากล เมื่อนายเตชะทับทอง ที่ปรึกษาสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย
เผยผ่านเฟซบุ๊กระบายความในใจว่า
เมื่อมาเยี่ยมยายฉลวย พบยายไม่กล้าบอกอะไรบางอย่าง ขณะอยู่ต่อหน้าลูกสาว
อดคล้องกับข้อมูลที่ได้จากลูกชายคนโตของยายฉลวย
เพราะถูกลูกสาวขโมยทองรูปภัณฑ์หนักหนึ่งบาทไป
ไม่ยอมแบ่งเงินเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมให้

พร้อมเปิดเผยพฤติกรรมของน้องสาว
เห็นกันทั่วแหละมันไม่มันก็อ่านในทางทางที่คุณควีนเขาลงแล้วว่า
เขาด่ามันทั่วประเทศไทยนะมันก็ยังไงโหสุดสุดเลยว่ะผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะที่คุณคุณไอ้
ก็รับปากนะบอกว่าจะแบ่งกัน

เงินนี้มันเป็นเงินให้แม่ให้ติดตัวไว้ใช่ไหมสามส่วนใช่ไหม
มันก็รับปากในตัวมันเก้าหมื่นกว่า

แม่เขาจะมาเบิกตอนนั้นพี่เต้เขายังติดธุระอยู่ไง
ก็จะมาเบิกจ่ายค่าคนแรงคนงาน

ก็ไม่รู้มันไปทำอะไรหมดก็ไม่ได้เจอเลยเนี่ยพี่
สวนทางกับวนิดามณีพันธ์

เธอปฏิเสธไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกระแสสังคมโจมตี
วันนี้เธอปรากฏตัวพร้อมกับยายฉลวยผู้เป็นแม่
ยืนยันว่านำเงินที่ได้จากกระทรวงยุติธรรม

และสร้างบ้านน็อกดาวน์หลังนี้

ก็ได้มอบคืนให้แม่ไปแล้ว

มันก็เก็บไว้มันก็คนจะคิดเก็บมันไว้แม่แม่เก็บอะ

เงินไอ้เงินที่ได้จากเยียวยาเนี่ย

ได้ได้ไหม ได้ลูกได้ได้หมดนะลูกได้หมดไปให้ลูกได้หมด
ว่าเมียแม่นึกว่าตัวแม่ทำบุญไว้
ใครทำอะไรก็แม่ไม่ดีเดี๋ยวก็เข้าตัวเข้าไปลูกแม่คิดแบบนี้
ใครจะว่าแม่ไงเขาก็เข้าตัวใครด่าแม่แม่ถือว่า
เป็นคำพรของแม่ให้แม่ร่ำให้แม่ไปเสย
แม่ไม่เถียงใครแม่ไม่ว่าใครหรือของอะไรที่แม่ศูนย์

คำเดียวถามคำเดียวเมื่อมันไม่เจอก็ช่างมัน
เลยทำแบบนี้ทำอย่างเงี้แม่ทำทุกวันเดี๋ยวไปถูบ้านมั่งเช็ด
โน่นเช็ดนี่แม่ทำงี้ทุกวันนะ ไม่ท้อโลกแม่ไม่ชอบอยู่เฉย ท้อใจไหม แม้ว่ายายฉลวยยังแสดงความกังวลอยู่บ้างแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า
ในยามที่ขาดตาจรูนคู่ชีวิตไปแล้ว เธอต้องอยู่กับลูกหลานในช่วงบั้นปลาย

แต่ยังไงสายสัมพันธ์แม่ลูก
ก็ยังคงตัดกันไม่ขาด